ที่เรื่องของหมูกันหน่อยก่อนหน้านี้
หมูแพงร้านที่ขายเมนูหมูก็ต้องขึ้นราคากันไป

แล้วก็มีคำถามในใจว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดหมูมันลดราคา

ร้านนี้ข้างในเขาบอกว่าเขาไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอน

ร้านหมูกระทะเจ้าดังในอำเภอหัดใหญ่สงขรา

เต่าตั้งเต่า นะฮะ เต่าตั้งเต่า

ระบุว่าอนุญาตปรับราคาลดลง
ขออนุญาตปรับราคาลง
เนื่องด้วยก่อนหน้านี้ราคาเนื้อหมูมีราคาสูงขึ้น
ทางร้านจึงปรับราคาขึ้นแต่ขณะนี้ราคาเนื้อหมูลดลงแล้วทางร้านจึงขอ
เช่นเดียวกัน เอาเลยฮะ เอาเลยครับ ชุดเล็กจาก สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดลงมา สามสิบ บาท พี่ไม่ต้องขออนุญาตหรอกฮะ ลูกค้าลูกค้าบอกพี่ทำเลย

ชื่นชมกันแต่ขอบคุณเหลือเกินที่เวลา
หมูลดแล้วก็ลดราคาให้แบบนี้

ค้าบอกว่าคุณจะไม่มีวันจนขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ชื่อเมนูเขาดีนะชุดลูกเต่าชุดลูกเต่าสองร้อยสิบเก้าบาท
เขาดี ชุดพ่อเต่าก็เป็นชุดใหญ่หน่อย ก็ชื่อร้านเขา

จะไปแวะอุดหนุนยกให้เป็นร้านตัวอย่างเลย
ใครอยากอุดหนุนก็ไปที่ร้านเต่าตั้งเต่านะฮะ
อยู่แถวครองเรียนหนึ่งเส้นโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่จังหวัดสงขรา

ตอนนี้เนื้อหมูราคาลงแล้ว
ร้านที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ก็ลงมาแล้วกันเนอะนะครับ
เรื่องดีแบบนี้เราก็ต้องเอามาบอกต่อกันหน่อยนะ